เรื่องต่อไปนี้ให้คุณผู้ชมช่วยดูว่าแท็กซี่เขาโกงหรือเปล่า
ขาไปผู้หญิงคนนี้นั่งเส้นทางโดยการขาไปสี่สิบเก้าบาท
ขากลับเส้นทางเท่ากันแต่มิเตอร์ขึ้นไปแปดสิบบาท
ถ่ายคลิปอันนี้เอาไว้ดูให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันว่าเขาโกงหรือเปล่า
อันนี้คือมิเตอร์ที่ที่ผู้โดยสารแอบถ่ายนะฮะ
คือคลิปนี้ผู้โดยสารเขาถ่ายมิเตอร์ตอนแรกอยู่ที่หกสิบเจ็ดบาท
สักพักหนึ่งไม่กี่วิขึ้นพรวดเดียว
ภายในสักประมาณห้าวินาทีเท่านั้น นะฮะทำไมมันขึ้นเยอะขนาดนี้ โอ้โห

สุดท้ายเหมือนโชเฟอร์เริ่มรู้สึกตัวว่าเอ๊ะโดนแอบถ่าย
ผู้โดยสารเริ่มรู้ตัวเนี่ยฮะเขาก็ผละมือจากพวงมาลัย
แล้วไปกดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอยู่ข้างล่างอะครับ
เหมือนไปกดอะไรสักอย่างเพื่อให้มิเตอร์มันปกติ
มิเตอร์มันก็ไม่ขึ้นพลวดแล้วกลายเป็นปรับขึ้นปกติ
คือตอนนี้คลิปที่เห็นเนี่ยผู้โดยสารเขาบอกว่า
ทำไมมันขึ้นทุกห้าวินาทีซึ่งมันมันแปลกเกินไป
มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเพราะรถก็ไม่ติด

ในช่วงท้ายก่อนที่ผู้หญิงจะลง ก็ถามโชเฟอร์ว่า
ตอนเดินทางมาที่บางไผ่เนี่ยทำไมค่ารถสี่สิบเก้าบาท
แต่ทำไมขากลับมันทางมันเท่ากันทำไมมันแพงขนาดนี้อะพี่
โชเฟอร์ก็ไม่ได้ตอบเลยนะไม่ตอบ
แล้วก็รับเงินแล้วก็รีบขับออกไปเลย
ชาวเน็ตก็เข้าไปดูเพราะคลิปนี้ถูกแชร์ในโซเชียล
ก็ต่างก็บอกว่าน่าจะเป็นการโกงมิเตอร์แหละ
แล้วก็น่าจะแจ้งขนส่งให้ไปจับแล้วก็ปรับคนขับ
คนนี้เนี่ยจังหวะที่เขามือไปกดมันมีอุปกรณ์บางอย่าง
อยู่ที่บริเวณด้านล่างใกล้กับเกลีย
แล้วก็ทำให้มิเตอร์มันกลับมาวิ่งปกติ
แบบนี้ยังมีอยู่นะเรื่องของการโกงมิเตอร์
กรมขนส่งก็ช่วยกันติดตามจับกลุ่มแล้วก็ปรับตามกฎหมายด้วยนะครับ